ใครจะกินหอยทอดผัดไทยเช้าวันนี้แม่ราคาก็ทยอยขึ้นแล้วนะ
ก๊าซหุงต้มนี่ถังละสิบห้าบาทเพิ่มขึ้น ไปอีกนะแล้วเดี๋ยวเดือนถัดไปก็จะขึ้นไปอีกนะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะส่วนราคาน้ำมันเมื่อวานใครเติมทันกันบ้างบอกหน่อยฮะ
เพราะว่าถ้าเติมเช้าวันนี้หลังตีห้าราคาก็ปรับขึ้นแล้วมาเช็คราคาหน่อย
ไม่ทันแล้วประเดิมเดือนสิงหาเลยคุณผู้ชมฮะ
เบนซินและโซฮอลขึ้นอีกแปดสิบสตางค์ต่อลิตรตั้งแต่ตีห้าครับ
ทำให้ราคาน้ำมันเบนซินอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบหกบาทหกสตางค์
ส่วนโซฮอลเก้าห้า สามสิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อลิตรครับ
โซฮอลเก้าหนึ่ง สามสิบแปดบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อลิตร
แล้วก็ดีเซลเนี่ยยังคงเดิมครับ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
อันนี้ราคาน้ำมันนะฮะมาดูก๊าซหุงต้มเมื่อวานนี้
ไอ้ถังสิบห้ากิโลที่ใช้กันในบ้านเรือนเนี่ยนะ
ขึ้นอีกกิโลกรัมละหนึ่งบาทครับก็คือถังละสิบห้าบาท
ทำให้ตอนนี้ถ้าซื้อก็ถังละ สามร้อยเก้าสิบสาม บาท อันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะ
แล้วเดือนหน้ากันยาคุณผู้ชมเตรียมพร้อมไว้เลยครับ
ก๊าซหุงต้มจะขึ้นอีกหนึ่งบาทก็จริงเป็นไปตามแผนแล้ว
เป็นไปตามแผนขึ้นราคาก๊าซหุงต้มเดือนละหนึ่งบาทต่อกิโลกรัม
ติดต่อกันสามเดือนซึ่งราคาสุดท้ายของก๊าซหุงต้มในเดือนหน้าเดือนกันยา
ถัง สิบห้า กิโลกรัมจะขยับขึ้นเป็น สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง
ไอ้สี่ร้อยแปดบาทนี่ไม่รวมค่าขนส่งนะ แล้วก็ยังไม่รวมที่เขาอุ้มอยู่นะ ครับ
ถ้าสมมุติเขาไม่อุ้มเราอาจจะได้ใช้ก๊าซในราคาที่ใกล้เคียงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ
ตอนนี้เขายังอุ้มอยู่นะ

คือต้นทุนค่าก๊าซหุงต้มไม่พอวัตถุดิบ
หมวดอาหารอื่นก็เรารายงานมาตลอดครับ

ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งที่ราชบุรีครับ

เมื่อกี้เห็นไหมคุณผู้ชมต้องขึ้นป้ายเลยนะ
ขออภัยลูกค้าจริง

เจ้าของร้านพี่เสน่ห์เนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวแล้วนักข่าวเอ้ย
น้ำมันเอยก๊าซหุงต้มขึ้นต่อเนื่อง
แป้งถั่วงอกไข่ไก่ผักชีต้นหอมขึ้นหมดเลยอะ

ยกเว้นหอยแมลงผู้หอยนางรมอันนี้ยังซื้อในราคาเท่าเดิมครับ
พี่เขาก็เลยเนี่ยต้องตัดสินใจติดป้ายแจ้งลูกค้าเลย

หอยทอดแบบธรรมดาจากเดิมจานละสามสิบห้าก็เป็นสี่สิบบาทครับ

ส่วนอส่วนจากเดิมห้าสิบห้าก็ขึ้นเป็นหกสิบ
พี่เสน่ห์บอกอยากให้หน่วยงานภาครัฐเร่งแก้ปัญหาราคาต้นทุนวัตถุดิบให้ได้โดยเร็วเลย

ปลายทางก็คือลูกค้านี่แหละผู้บริโภคนี่แหละ